คุณผู้ชมค่ะเทศกาลสงกรานเนี่ยนอกจากเล่นนาสาดน้ำกันแล้วนะคะ

บันเทิงไทยรัฐพิเศษสุดจริงตามคุณตายอรไทย
นักร้องดอกย่าในป่าปูนะคะไปถึงจังหวัดอุบลราชธานีเลย
ไปดูค่ะว่ารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ คุณยายแล้วก็คุณแม่พร้อมทั้งเจาะลึกเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดี แฟนๆรายการนะคะ บันเทิงไทยรัฐทุกๆท่านค่

ก็พาทุกคนลงมาที่วัดป่าหนองดงธรรมรามนะคะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นวัดนะคะที่ทุกเทื่อที่ใต้กลับบ้านนะคะ

เพราะว่าคุณยายนะคะเพิ่นปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนี้

ก็มารดน้ำขอพรคุณยายกับคุณแม่อยู่นี่เลยค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปรดน้ำขอพรคุณยายพร้อมกันค่ะ
อันนี้คุณยายนะคะ คุณยายทองคำเกี่ยวทอง
สวัสดีพูนคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ย

อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่นิตยาเกี่ยวทองค่ะ

ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนนึงนะคะ
ที่หมายถึงว่าก็มีวิถีชีวิต
ลูกหลานได้ได้ได้จดจำนะคะ
ถือว่าเป็นการซึมซับมาตั้งแต่น้อยนะคะ
ความได้ตั้งแต่น้อยๆก็คือกันนะคะก็
ใช้ชีวิตแบบการต่อสู้นะคะ จะลำบากแบบชาวบ้านเนาะแม่เนาะ จ้า
แต่ว่าก็ทุกคนก็คือพ่อแม่ยายก็เห็นความเข้มแข็งของเพิ่นมาตั้งแต่น้อยๆ
ก็สิเป็นสิ่งหนึ่งที่คอยแบบปลูกฝังมาตั้งแต่น้อยๆนะคะ
ให้เราแบบมีความแข็งแกร่งแบบลูกชาวไร่ชาวนามาตลอด
สงกรานต์ปีนี้หลานขอพรจากยายเด้อ
เป็นกำลังใจให้ลูกหลานแบบนี้เด้ออยู่ดีมีแฮง

สุขสัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไร อยู่ข้างในให้ถอนออกอยู่ข้างนอกให้ถอนไปให้มีความสุขความเจริญ
ประสบแต่สิ่งที่ดีที่ชอบประกอบด้วยอายุ วรรณะสุขังพลังเถิด
สาธุสาธุสาธุ

เข้าเรียนภาค เออ
โอ้ย ขอเพียงได้คิดถึง

ใจหลาย เพราะว่าบ่เคยมีหยังก็มี

บอกว่าฮักแฮง

สานลำเพลินอรชรอ่อนแอ